มาดูต่อกันที่ซุปตาตัวแม่เขาเจอกันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นซุปตาสองรุ่นนั่นเองค่ะยายาแล้วก็พี่อ้ำ
ห้างแทบแตกคุณขาแต่จะบอกเลยว่า
สองคนนี้เป็นติ่งซึ่งกันและกัน
คือลงรูปแบบปลื้มปิ่ม
ใช้คำตามกับพี่อ้ำเลยนะคะนางเอกสองรุ่นของเมืองไทยขวัญใจคุณผู้ชม
ถ้าจะให้เลือกเลือกไม่ถูกจริงพี่อ้ำก็สวยน้องยายาก็สวยเหมือนกันนะคะ

ต่างคนต่างบอกว่าชื่นชอบซึ่งกันและกันเป็น เอฟ ซี ของกันและกันด้วยนะจ๊ะ

แล้วก็กอดกันหน้าดำหน้าแดงหูแดงด้วย

พี่อ้ำเขาเป็นแบบนั้นพี่อ้ำบอกนะ

แล้วคือแบบปกติเจอในงานมันไม่ได้มีเวลาจะมานั่งคุยกันขนาดนี้ค่ะ
หนูว่าเป็นติ่งพี่อ้ำนะคะ
ใช่หนูเป็นติ่ง
คือเมื่อวานนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากกว่าการขายของ
คือตื่นเต้นกว่าคือได้เจอพี่อ้ำ อืมค่ะก็เดี๋ยวน้องยาย่าจะบินแล้วนี่ ใช่ค่ะ น้องยาย่านะคะ จะเคลียร์คิวบินไปพักผ่อนที่บ้านคุณ
ที่นอร์เวย์หลายสิบวันเลย นะคะโดยทริปนี้พี่ ณเดชน์ไปด้วยจ้า เออ เดี๋ยวตั้งตารอดูภาพหวานๆจากนอร์เวย์กันได้เลยนะคะเชื่อ ว่าเดี๋ยวแฟชั่นชุดคู่น่าจะ comeback กันมาอย่าง แน่นอนนะ จ๊ะ อ๋อ เฮ้ยพี่แบร์ไปด้วยอย่างนี้ก็สวีทนะ สิค่ะอืม อ่า ติดตามกับ บันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
ความปั๊วความจิ้นความฟินนะคะ